คุณผู้ชมมาดูสถิติการเกิดอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
วันสำหรับในช่วงเทศกาลนี้เนี่ย
เขาบอกว่าก็การเกิดอุบัติเหตุก็ถือว่าลดลงกว่าปีที่แล้วนิดหน่อย

แล้วก็เขาบอกว่ามีคนเมาแล้วขับเป็นแสนเกือบสองแสนคนนะคุณผู้ชม

โดนจับโดนยึดรถกันไปนะ

ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานหรือว่าสปทค่ะ
สรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ
อุบัติเหตุทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ครั้ง เสียชีวิต ห้าสิบสี่ ศพ
บาดเจ็บ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ รายค่ะ
สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดยังคงเป็นสาเหตุเดิมทุกปี
ดื่มแล้วขับรอลงมาก็คือขับรถเร็ว
และยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็ยังคงเป็นรถจักรยานยนต์อยู่นะคะ
ทีนี้มาดูสถิติรวม ห้า วันตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายนกันหน่อยค่ะ
อุบัติเหตุเกิดไปแล้วทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยสอง ครั้ง เสียชีวิตไปเกือบ สามร้อย ศพแล้วนะคะ แล้วก็บาดเจ็บ สองพันแปดร้อยเจ็ด รายค่ะ จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยเนี่ยมี แปด จังหวัดด้วยกันนะคะ
ส่วนจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุและมีผู้บาดเจ็บสะสมมากที่สุดคือเชียงใหม่ค่ะ
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคืออุดรธานีมีสิบสี่ศพด้วยกันนะคะ
ส่วนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถตลอด ห้า วันที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่เนี่ยยึดรถไปห้าพันกว่าคัน
คุณผู้ชมดูตัวเลขผู้กระทำผิดสิ

แล้วรถที่ควบคุมไว้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ดูแล
แล้วก็จัดหาสถานที่เก็บรักษาเอาไว้อย่างเหมาะสมแล้ว
เทศกาลตามเวลาที่กำหนดใครรู้ตัวว่าเป็นเจ้าของก็ค่อยมาติดต่อขอรับคืนแล้วกัน
แต่รถคันไหนที่อยู่ระหว่างการดำเนินคดียังรับคืนไม่ได้นะคะ